เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนกันอย่างต่อเนื่องในช่วงของครอบครัวบัวหลวงค่ะ
วันนี้พูดคุยกันกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนและคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

เราคงจะได้มาเปรียบเทียบการใช้เงินของสองมนุษย์เงินเดือนนะครับ
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นครับพี่ปิ๊กอัปเดตภาพตลาดนิดนึงครับผม
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยครับเป็นไงบ้างครับผม
ทรงตัวนะบวกลบนิดหน่อยนะครับ
ก็ยังไม่มีประเด็นสำหรับตลาดหุ้นไทย
แต่ว่าเมื่อคืนเองนะฮะตลาดสหรัฐอเมริกา
ก็รู้สึกว่าตามคาดนะเมื่อวานนี้หลายคน
ตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับตัวเลขทางเศรษฐกิจ
ที่คงอัตราดอกเบี้ยนะครับที่

ก็ตามคาดนะเพราะ ว่าหลายคนมองว่า อ่า
ปีนี้ดอกเบี้ยน่าจะขึ้นแต่คงยังไม่รีบ
เพราะว่าเศรษฐกิจกำลังจะฟื้นตัว

ก็อยากจะลองรอดูก่อนทีท่าของท่านประธานาธิบดีคนขยัน
เห็นว่าเดือนนี้คนขยันขยันออกนโยบายเหลือเกินนะ คนขยัน
โอ้โหนี่แกมาสิบกว่าวันนี่แกสั่งมาแล้วยี่สิบกว่าออเดอร์

ก็จะมีเรื่องการแถลงนโยบายอย่างเป็นทางการ

ก็ผมว่าก็หลายฝ่ายก็จับตามองแหละนะครับ

ของอเมริการวมถึงฝั่งยุโรป
ด้วยเมื่อวานนี้มีหลายประเทศประกาศในตัวเลขของเชิงเศรษฐกิจนะครับ
อย่างฝั่งอเมริกาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการว่างงาน นะครับ ครับ

การจ้างงานเมื่อวานนี้นะครับประกาศออกมาอยู่ สองแสนสี่หมื่นหกพัน ตำแหน่ง นะครับ อืม

เพราะว่าคาดการณ์กันอยู่ที่ประมาณแค่แสนหก
ห้าพัน โอ้โหก็ขึ้นมาหลายหมื่นนะ
หลายหมื่นหลายหมื่นนะครับก็เห็นได้ว่าเฮ้ยการจ้างงานของอเมริกาดูดีขึ้นนะครับแหม

แล้วก็ตัวเลขภาคการผลิตนะครับ หรือว่า พี เอ็ม ไอ เนี่ยนะครับ ของอเมครับอืม
ริกาเนี่ยก็อยู่ระดับ ห้าสิบห้า จุด ครับ

ก็เป็นตัวเลขภาคการสั่งซื้อของฝ่ายการผลิต

สูงกว่า ห้าสิบ แสดงว่ามีการขยายตัว
นะครับแล้วก็นี่อยู่ที่ ห้าสิบห้า จุดก็ถือว่าขยายตัวได้ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีนะฮะ
ฝั่งยุโรปครับพี่ปิ๊กเมื่อวานนี้หลายประเทศเหมือนกัน

โดยหลายประเทศเนี่ยออกมาก็ดีกว่าคาด
แล้วก็สูงสุดในรอบหลายเดือนเลย
อย่างเยอรมันเยอรมันนี่ ห้าสิบหกจุดสี่ จุด

ขยายตัวสูงสุดในรอบ สามสิบหก เดือน
ถือว่าสูงสเปนนะซึ่งก่อนหน้าเอง

เงินเงินก็ออกมา ห้าสิบห้าจุดหก จุด
ก็สูงสุดในรอบ ยี่สิบ เดือนเหมือนกัน
แล้วก็ในฝั่งของฝรั่งเศสนะครับก็ ห้าสิบสามจุดหก

ก็ทำให้ตลาดหุ้นนะครับทั้งในยุโรป
ยุโรปนี่รู้สึกจะบวกได้ดี
นะครับแล้วก็อเมริกาก็บวกได้ต่อเนื่อง

นะครับงบการเงิน ของบริษัทจดทะเบียน อืม

ทั้งบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
แล้วก็ตัวที่สำคัญก็คือว่า
นะงบการเงินแล้วก็ยอดขายออกมาเติบโตดีกว่าคาด อ๋อ
ก็ทำให้บริษัทที่ผลิตชิ้นส่วน
ทีนี้ฝั่งยุโรปบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดูดีครับ

เพราะ หลายประเทศเนี่ยก็จะมาเลือกตั้งอ๋อ ใช่

ก็ถือว่ามีความเสี่ยงนะหลายประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเยอรมันนะทั้งฝรั่งเศสทั้งอิตาลีเนี่ย

ซึ่งก็ต้องลองติดตามกันดูนะครับ
จะเป็นการเปรียบเทียบการใช้เงินของสองมนุษย์เงินเดือนนะครับ ครับ

ถ้าไอ้ไอ้การที่เราใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเต็มที่

ถ้าไปเปรียบเทียบคนที่เขาไม่ทำอะไรเนี่ย

อันนี้ก็แล้วเราก็ลงมารันดูตัวเลขไปไง

อันนี้ผมลองทดสอบเนี่ยมีมีมนุษย์เงินเดือนสองคน

คือนายมั่นคงกับนายมั่งคั่ง
ทั้งสองคนนี้เริ่มทำงานพร้อมกัน

แล้วก็ระยะเวลาการลงทุนตั้งแต่อดีตมาก็ประมาณสัก

จ่ายไปค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยหักแล้ว

ทีนี้เงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ทางทั้งสองท่านเนี่ยนะครับเวลาทำงานไปแล้ว

ขยันเท่ากันด้วย ประหยัดเท่ากันอีกนะครับ รายได้โตๆปีละ ประหยัด

ก็คืออัตราเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ก็คือจะเป็นตัวเพิ่มค่าใช้จ่าย
ข้าวของจะแพง ขึ้น ปีละสาม เปอร์เซ็นต์ นะ ครับ จะ แพงขึ้นในแต่ละปี อ่า
เฉลี่ยในรอบ สิบห้า ปี สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ถ้ากองทุนหุ้นไทยเนี่ยเอาไปลงทุนกองบุญหลวงทศพล
บัวหลวงทศพล อ่าของบลจบัวหลวงครับ คุ้นๆนะฮะ นะครับ
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยนะครับนายมั่นคงเนี่ยเวลาเงินเหลือปุ๊บนะฮะ ครับ
เขาเอาตังค์ไปฝากออมทรัพย์หมดเลย
ฝากประจำหรือฝากออมทรัพย์ไม่รู้แหละแต่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ ปี นะอ่า สอง จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ส่วนนายมั่งคั่งเนี่ยนะฮะแบ่งเอาไปฝาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์

ก็ใช้สิทธิ์เต็มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้

นะครับแล้วก็เรื่องของการใช้สิทธิ์ทางภาษีเนี่ยนายมั่นคงก็ใช้สิทธิ์

ก็คือเรื่องของลดหย่อนส่วนตัวคนโสดใช่ไหม

แต่นายมั่งคั่งเนี่ยใช้สิทธิ์ เต็มที่ นะฮะ เต็ม ที่ นะ

นายมั่งคั่งเนี่ยนะฮะก็มั่งคั่งจริงๆครับ

ของจริงครับครับ ก็คือสตาร์ท สิบห้าปีเงิน เดือน
มาเท่าไหร่ก็ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี

มั่นคง มั่นคง มั่นคงเออแหมชื่อคล้ายกัน

ไอการที่ฝากแบงก์อย่างเดียวนะฮะ ครับ

อ๋อโอ้นี่ห่างกันเท่า ตัวเท่าตัว

เพียงแต่ว่านายมั่งคั่งเนี่ยรู้จักที่จะเอาวางเงินให้ทำงานไปลงทุนใน แอล ที เอฟ

ลงทุนให้เงินใช้สิทธิ์เต็มที่ลดหย่อนภาษีให้ผลตอบแทนงอกเงย
รับความเสี่ยงได้มากกว่า ก็ได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าครับ
นั้นถ้าท่านผู้ชมเห็นกราฟก็เห็นว่า โอ้โหจริง ๆ มีแพ้แค่ปี สองพันแปด ปีเดียวนั่นแหละ ครับ เอาสองพันแปด
แน่นอน เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับวิกฤต เศรษฐกิจ นะครับ
Hamburger Crisis ช่วงนั้นตลาดหุ้นก็ลงมาเยอะ

ปีเดียวหลังจากนั้นมาก็เชิดหน้าชูตา
มั่นคงเนี่ยโดนโหนะฮะ นะครับก็ อะ เห็นภาพ เออนั่นน่ะสินะฮะอันนี้ก็เห็นภาพนะ สำหรับมนุษย์เงินเดือนที่
ผนทางการเงินเอา เงินไปลงทุนให้ถูกที่ครับ ครับ นะครับก็ช่วงนี้กลับไปที่คุณมิ้นครับผม
ขอบคุณคุณปริพันธ์แล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะ
มาเป็นนายมั่งคั่งนางสาวมั่งคั่งกันนะคะ